มาดูข่าวที่จะเตือนภัยพ่อแม่พี่น้องที่ขายลอตเตอรี่
ที่จังหวัดตากก่อนเลยอย่าทิ้งแผงนะครับ
นี่แหละครับออกก่อนออกสลากวันเดียวมันมาแล้วมันขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วจอดปั๊บนะครับ
คือตั้งใจมาเลยแหละ ตั้งใจเลยว่าจะมานะครับ อืม
แม้ว่าจะสิ้นคิดอย่างที่ผมบอกก็ตามเพราะว่าถ้าขโมยไปนะ
ต่อให้ถูกรางวัลคุณก็ขึ้นขึ้นเงินไม่ได้เนี่ยมาแล้ว
มามามามาครับนี่คือริมถนนมหาทัยบำรุงตะบนหนองหลวงอำเภอเมืองจังหวัดตาก
นะครับมายืนดูลาดราวอยู่แล้วแล้วก็ไปแล้วดูลาดราวเสร็จปั๊บ
ไม่มีใครดึงปึกปึกปึกเท่าไหร่เบิร์ตสิบฉบับครับ
สิบฉบับติดมือไปเลยนะฮะนี่แหละครับ
นะครับแต่กล้องวงจรปิดเป็นพยานนะครับ
เจ้าของร้านเอาไปแจ้งความแล้วนะครับที่สภ.เมืองตากนะครับ
จะให้ติดตามคนร้ายลายนี้มาดำเนินคดีนะครับ
แล้วก็นะฮะก็บอกแล้วว่าอะ
คลิปเอาไปเผยแพร่เลยไปอุทาหรณ์นะครับ
อย่าทิ้งแผงลอตเตอรี่นะพี่นะวันนี้นะ
อย่าทิ้งเด็ดขาดนะ ค่ะ แล้วอันนี้คืออารมณ์ชั่ววูบเหรอ?
เหตุการณ์เนี่ยก็คล้ายกันแต่ว่าคราวนี้ไม่ได้เจอแผงไม่ได้เจอแผงเปล่านะ
แต่ว่าหญิงพิการกำลังปั่นวิวแชร์อยู่เลยค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูนะคนที่มาก่อเหตุเป็นผู้หญิงด้วยค่ะ โอ้โห อ่านี่ตามมาเลย อ่าฟีโน่ล้อแม็กสีดำ ฟีโน่ล้อแม็ก
มันอาจจะเห็นไม่ชัดมากคุณผู้ชมเพราะว่าจุดที่หลังคารถบังพอดี

แม่ค้าลอตเตอรี่ กำลัง หมุนล้อวีลแชร์มามาแล้วเสื้อแดงๆเสื้อแดง หมุนอยู่เลย หมุนล้อวีลแชร์อยู่เลย
มาถึงปั๊บจังหวะตรงจุดที่เรามองไม่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
เขาก่อเหตุนี่โอ้โหคุณผู้ชม

นี่คือเกิดขึ้นตรงตลาดไผลล้อมนะที่บ้านค่ายระยองค่ะ
แล้วล่าสุดตำรวจก็ไปแกะรอยจากกล้องวงจรปิดจับได้แล้วนะ
คนร้ายคนนี้แล้วก็ยึดมอเตอร์ไซค์เสื้อผ้าที่เขาใส่ในวันเกิดเหตุเห็นไหม
เสื้อแดงส้มกางเกงแบบเหลืองอะค่ะ นี่เอาตัวมาที่สภบ้านค่ายนะ
แล้วประสานประสานให้แม่ค้าลอตเตอรี่ที่เป็นผู้เสียหาย
ก็คือคุณป้าจุลามณีมาลายงอายุหกสิบสามปีให้มาชี้ตัวผู้ต้องหา
แล้วพอป้ามาถึงนี่ป้านั่งวิวแชร์มาค่ะ
แล้วผู้ก่อเหตุคนนี้ ที่โทรศัพท์ก้มหน้าอยู่เนี่ยนะ
นางสาวชาลาทิพย์อายุสี่สิบสามปีก่อเหตุจริง
คุณตำรวจคะทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบค่ะ

พอเจอหน้าคุณป้าเนี่ยโอ้โหไหว้ขอโทษ
ปล่อยโฮร้องไห้หนูผิดไปแล้ว
หนูจะไม่ทำอีกแล้วคุณป้าเนี่ยคุกเข่า
คุกเข่ายกมือไหว้ป้าแบบนี้

เขาเข้ามาแล้วทำทีเหมือนกับจะเอาเลขห้าเจ็ดอะ

ป้าแม่ค้าเผลอก็เลยชิงเงินไปเก้าร้อยบาทแล้วขี่มอเตอร์ไซค์หนี
อ้าวหนูผิดไปแล้วทำไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบ

ชิงทรัพย์วิ่งราวทรัพย์มีหลายคดีเลย
นี่เพิ่งพ้นโทษออกมาแล้วยังมาก่อเหตุซ้ำอีก

โอ้อารมณ์ชั่ววูบแต่ก่อเหตุมาหลายรอบแล้วนะคะ